โชคดีที่เมื่อวานนี้เป็นวันศุกร์

อะไรรู้ไหมมีเวลาให้เผือกมาก
มายนะสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา
โอ้โหชาวเน็ตเนี่ยพากันขุดหา
แต่ว่าไม่ต้องขุดนานปุ๊บเฉลยอย่างรวดเร็วเลยนะคะ

นางเอกชื่อผลไม้ไปฉกเอาแฟนของนักร้องสาวนั่นเองค่ะ

เขาโพสต์ลงไว้ว่าโอ้โหเป็นเรื่องร้อนออนไลน์ส่งท้ายสัปดาห์นะคะ
กรณีที่เว็บไซต์ดังจุดประเด็นขึ้นมา
แชทไลน์หลุดนางเอกผลไม้กินแฟนชาวบ้าน
โดยในรายละเอียดนะคะระบุแบบนี้ค่ะ
นางเอกสาวชื่อผลไม้แอบแซ่บกันกับนักร้องหนุ่มรุ่นน้อง
อักษรย่อกอไก่สังกัดที่มีผู้บริหารหล่อ
นึกภาพแล้วคิดตามกันไปนะ

แถมมีแฟนเป็นนางเอกมันก็คงจะไม่มีอะไรค่ะ
ไม่บังเอิญนะคะว่านุ่มนักร้องก่อไก่เนี่ยเขามีแฟนอยู่แล้ว
ซึ่งแฟนของหนุ่มนักร้องก่อไก่ก็เป็นนักร้องสาวสวยจากเวทีเดียวกัน
เดาไม่ยากแถมมีกรีเป็นทายาทมีดีกรีเป็นทายาทคณะลิเกเงินล้าน
คือตอนประกวดเขาก็จับคู่นี้ให้จิ้นกันอะ

ชาวเน็ตก็ทายปริศนาคำใบ้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ

เดากันว่านักร้องหนุ่มรุ่นน้องอักษรย่อกอไก่หมายถึงการกสิเดชค่ะ
และฝ่ายหญิงเนี่ยคือซายหาทัยชนกนั่นเอง
ส่วนนางเอกผลไม้ที่เสียงส่วนใหญ่ตามข่าวเทกันไปนะคะ

หรือไม่อย่างไรอันนี้เรียงไม่ได้เคาะนะ
ซึ่งก็ไม่ต้องเสียเวลาเดานานค่ะเพราะว่าในที่สุดแล้วค่ะคุณขา
ข่าวที่ออกมาเนี่ยมันก็มีมูลความจริงอยู่เหมือนกัน
แล้วคือตอนนี้สภาพจิตใจเธอยังไม่พร้อม
คุณผู้ชมเห็นภาพนี้ไหมดูภาพไว้
ภาพนี้ดูดีคุณว่าเป็นนกอะไร
นกกระเรียนเหรอ นกอะไรคะไม่ใช่นกกระเรียนจ้า
แต่มันเป็นนกเขาเขียนมาเป็นภาษาอังกฤษ
ดิฉันไปเสิร์ชอินเตอร์เน็ตแปลมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
แปลว่าอีแรงค่ะ แรงไหมล่ะคุณ
ชอบกินของเออ กินของเน่าของเสียประมาณนี้นะคะ
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะเธอเนี่ยโพสต์ภาพนกกระดาษ
เธอเพิ่งเคยได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อในงานอีเวนต์
ถึงความพิเศษของคนที่พับให้
พร้อมกับข้อความว่าอดใจรอกันหน่อยนะคะ
มีความจริงจะพูดเยอะมากแต่ไม่อยากทำลายอนาคตใคร
นี่ไงแหมมันช่างจะประจวบเหมาะ
ไฟ่ก็ไฟ่กันอย่างนี้ถ้าถามแบบคุณก็เออมันช่างประจวบเหมาะกันจริง
แต่หลายคนก็มองว่าทำไมแตงโมไม่อยู่เงียบ
เพราะว่าเขายังไม่ได้ระบุชื่อเลยนี่ว่าเป็นเธอ
แต่อีกแง่หนึ่งก็มองว่าแหมเทกันมาขนาดนี้แล้ว
ก็เหมือนจะพุ่งปมมาที่แตงโมไหมล่ะ
เพราะฉะนั้นฉันก็ไม่อยู่เฉยเหมือนกันนั่นเองนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะจากที่สาวแตงโมมีโพสต์
คาดว่าน่าจะมีการออกมาชี้แจงในเร็ววันนี้แหละ
ก็ต้องอดใจรอฟังข้อเท็จจริงจากอีกฝั่ง
อย่างสาวแตงโมก่อนอย่าเพิ่งด่วนสรุปตัดสินอะไรกันนะคะ
แต่อย่าเพิ่งยังไม่จบเหมือนเรื่องจะจบแล้ว
แต่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากำลังจะปิดตานอนแล้วนะ
หลับตานอนปุ๊บอินสตราแกรมเด้งมาอีก
เขาอัพภาพคุณค่ะถือแตงโมแตงโมหั่นซีกฝั่งหนึ่งสีแดงฝั่งหนึ่งสีเหลือง
แล้วเขียนแฮสแท็กในสเตตัสเขาในอินสตราแกรมเขียนว่า
สินค้าลดราคาของดีมีคุณภาพต้องกล้ากินในที่แจ้ง
เออเขียนมาอย่างนี้ทีแรกก็
ก็ไปโพสต์อยู่กลางที่สาธารณะนะ
ทีแรกคือคนอาจจะแบบยังไม่ได้ไปเทใจฝั่งนี้มาก
แต่พอเหมือนมีหลักฐานไหลออกมาเรื่อยยืนยันออกมาเรื่อย
หลายคนเลยว่าเรื่องนี้มันคงจะมีความจริงเยอะ

เดี๋ยวเราก็มาล้อมวงนั่งเล่ากันต่อแล้วกันนะจ๊ะ